กินข้าวและยังอีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เฮ็ดงานสาย บัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มือใดว่างว่างค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน ถ้าคุณกุ้งเยิน แม่ นี่ขนาด ขนาดบอกว่าไม่
ค่อยมั่นใจเพลงนี้ไม่ค่อยมั่นใจเลย
คุณกุ้งนี่ถ่อมตัวมากเลยเสียงเพราะยิ่งฟังยิ่งเพราะขึ้นทุกที
เสียงเสียงแบบเย็นหวาน

เย็นเหงื่อแตกหมดเลยนะพี่กุ้ง อยู่ห้องแอร์ก็แตกได้ แอร์เย็นก็แตกได้ แอร์เย็นนะ ใช่แต่ร้องเพลง

ได้เลยนะฮะขอให้

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสอง
หมื่นบาทนะครับคุณกุ้งร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
ที่สองนะครับมูลค่าสอง
หมื่นบาท คุณกุ้งร้อง
ไม่ทำได้ไม่ทำได้

ร้องได้
ครับ
แม่ทำได้พ่อต้องเล่น
เชิญใจเย็นนะ หายใจลึกๆหายใจลึก แม่ทำได้นะแม่ทำได้

ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึก แม่ สุดยอดนะฮะรู้
เลยนะฮะ เห็นคุณเอนะฮะ

นี้ทำงานก็เก่ง

ดีใจคุณเป๊ก

เราทำงานอยู่ตลอดเวลา ครับ

ทั้งใช้แรงทั้งใช้กำลังทั้งขับรถ

ยังนะฮะกินข้าวหรือยังก็เป็นเพลงดังอีกเพลง

ว่าหกโมงต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเคลื่อนไปได้ไม่ได้เลย
ขึ้นไปห้านาทีสิบนาทีทุกอย่างจะลวนไปหมด
แต่ถ้ามีนะคะกุ้งจะได้หยุดเลยค่ะ
แต่จะต้องพาเขา นั่งรถสาเล้งไปหาหมอ นั่นคือวันหยุดของกุ้งจริง

วันหยุดเหรอคะก็มีผักมีย่าก็เก็บกินต้มผักบ้างตำน้ำพริกบ้าง
พยายามจะใช้เงินให้มันน้อยที่สุดเพราะว่าเราไม่มีรายได้
เงินที่เราจะมาซื้อกับข้าวดีกินเนี่ยก็จะเอาไว้เติมน้ำมัน
เพื่อที่ว่าจะพาเขาเนี่ยไปหาหมอไปรับยาไปค่ะไปกายภาพตามโรงพยาบาลรัฐนะคะ

เดือนหนึ่งจะไปอยู่สองสองครั้ง สองครั้ง หมอกายภาพสองครั้งแล้วก็หมอที่รับยาครั้งหนึ่งค่ะ
ก็วันนั้นคือเป็นวันหยุดแต่ก็ไม่ได้หยุดหรอกครับ
ต้องพาสามีไปหาหมอต้องไปหาอะไรมาทำกับข้าวให้ลูกทาน
วันนั้นไม่มีรายได้มีแต่รายจ่าย
ครอบครัวนี้ค่ะยังมีเรื่องราวอีกมากมายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อจะเล่าสู่กันฟังนะคะให้กับคุณผู้ชม

ครับมาดูซิว่าผู้หญิงเก่งคนนี้นะฮะรอบด้านเลยทีเดียวคุณกุ้ง
จะทำได้สำเร็จหรือไม่ตามเป้าหมายที่ตั้งกับเราไว้นะครับ
แสนบาทอยากจะไปรักษาสามีให้หายดีเป็นปกติ
จะได้มาช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงลูกกันต่อไป
ตอนนี้ก็ทำไปได้แล้วนะครับสองเพลงรับไปแล้วสองหมื่น
ตัวช่วยยังอยู่ครบ หนทางค่อนข้างสดใสทีเดียว
จากการร้องเพลงแล้วก็เป็นคนร้องเพลงดีร้องเพลงเก่งทีเดียวนะครับ
ก็มาติดตามเชียร์คุณกุ้งได้ครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ช่องเดียวเท่านั้นครับไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับ
เกมต่อชีวิตค่ะ ครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชม
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กุ้งดีใจมากเลยค่ะ เงินส่วนนี้กุ้งจะได้นำไปซื้อยา
แล้วก็พาแฟนกุ้งไปกายภาพค่ะ
ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ
กุ้งจะต่อสู้เพื่อครอบครัวค่ะ
ปกติที่ไม่มีเหตุการณ์โควิดนี้ก็
วันหนึ่งกำไรก็สองสามร้อยอยู่แล้วนะคะ
ตอนนี้ตลาดปิดเร็วขึ้นภายในสองทุ่ม
ก็คือจะไม่ให้มีแม่ค้าอยู่ในตลาดหลงเหลือเลย
ก็ทำให้ยอดขายเราลดลงไปครึ่งหนึ่ง

กุ้งแล้ววันที่ไม่ได้ขายนี่ไปทำอะไรคะ

ณตอนมาวันแรกไม่ได้ไป รับจ้างก่อสร้าง นี่คือหลังจากที่มาออกรายการแล้วแล้วก็เจอสถานการณ์โควิดพอดีใช่ค่ะ ยังไม่ได้รับจ้างค่ะ

สองเดือนเต็มที่กุ้งไม่มีรายได้เลย

ส่วนมากเลยต้มข้าวใส่เกลือ
ค่ะ ไปไม่กลับ